คนดีชอบแก้ไขส่วนคนไทยจะได้แก้ตัวในเดือนหน้าเดือน
กรกฎาคมเพราะว่าจะมีการออกสลากถึงสามงวดเลยนะ
ทำไมมีสามงวดอะมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เดือนหน้านี้ครับกรกฎาคมเราจะได้ลุ้นรางวัลรับทรัพย์กันถึงสามงวด
ถ้าคุณถูกรางวัลนะตั้งแต่วันที่หนึ่ง สิบหกและสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ
โดยผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันโทหนุนสันสนาคม
บอกถึงสาเหตุที่ต้องขยับการออกสลาก
จากงวด หนึ่ง สิงหาคมมาเป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ก็คือการขยับเข้านั่นเองเพราะว่าหนึ่งสิงหาคมเนี่ยคุณผู้ชม

และสองสิงหาคมเป็นวันเข้าพรรษา
เป็นสองวันสำคัญทางพุทธศาสนาครับ
ทางคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงมีมติเห็นชอบ
ให้เลื่อนวันออกสลากมาเป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแทนนั่นเอง
ทำให้เดือนหน้ากรกฎาคมจะออกรางวัลสามงวด
และเดือนสิงหาคมเนี่ยจะไปเหลือแค่งวดเดียว
ก็คือสิบหกสิงหาคมนะครับดังนั้นเดือนหน้าครับ
เราจะรับทรัพย์กันถึงสามงวดเลยครับ
และเรื่องนี้ต้องรู้เลยนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ย
โดยว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
อย่างนายนิติพลผิวเหมาะบอกถึงความคืบหน้า
สำหรับการพัฒนา ระบบเก็บข้อมูล วิน
จัดทำบัตรประชากรน้องหมาน้องแมว
เพื่อให้ทราบจำนวนสัตว์ที่มีเจ้าของและสัตว์จรอย่างชัดเจนครับ
และยังสามารถจะออกแบบนโยบายและงบประมาณ
ในการดูแลสัตว์ไปยังท้องถิ่นต่างได้
ตอนนี้เนี่ยว่าที่สสพระเก้าไกลเขาบอกว่าคืบหน้าไปมากแล้วครับ
หากแล้วเสร็จก็จะนำร่องในพื้นที่กรุงเทพก่อน
และถ้าหากสำเร็จไปได้ด้วยดีก็จะต่อยอดที่ภาคเหนือและภาคอื่นๆต่อไป
โดยบัตรประชากรน้องหมาน้องแมวก็จะมีประโยชน์ทั้งเจ้าของและตัวน้องหมาน้องแมวเองด้วยนะครับ
โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.
สำหรับคนที่มีบัตรแต่ไม่ได้ใช้งานเกินหนึ่งปี
นับตั้งแต่วันที่ประกาศบังคับใช้ระเบียบนี้มาตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีที่แล้ว
โดยจะต้องจ่ายเดือนละ ยี่สิบห้า บาท หากถูกหักจนเงินหมด
ก็จะยกเลิกการใช้และปิดบัญชีไปครับ
หรือเติมเงินเพียงปีละครั้งจะได้ไม่ต้องเสียค่าดูแลบัญชี
เหมือนเป็นการรักษาบัตรนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ